คุณผู้ชมครับแหมพูดถึงเรื่องของแม่น้ำลำคลอง
การไปลงเล่นน้ำให้คลายร้อนมันก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกัน ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะบางทีเราเล่นน้ำกันอยู่ดี
เกิดอาการวงแตกเพราะเจอแขกที่ไม่ได้รับเชิญอยากจะมาเล่นด้วยครับ

คนบ่นว่าหน้าร้อนหน้าร้อน ไม่เห็นมีใครบอกว่า เราน่ะ ก็เออไง น่า รักเลย อย่าเว้นวรรคนาน เมษามีแต่คนบ่นว่าหน้าร้อน ไม่เห็นมีใครบอกว่าน่ารักเลย เออแล้วทำไมจะต้องมา